ปุ้ยบอกว่าคนจะรักอยู่เฉยเขาก็รัก

แต่ถ้าเขาไม่รักเอาปืนไปยืนจ่อเขา

นะฮะผู้หญิงคนนี้อุ้มลูกมานั่งไลฟ์สดบอกว่า

มีแฮสแท็กแม่ผัวแห่งชาติใช่ไหม

เคสนี้แม่สามีพาสามีของเธอเนี่ย
แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ทั้งทั้งที่เธอยังมีทะเบียนสมรสอยู่เลย
มันคับอกคับใจเหลือเกินขอระบายหน่อยไปฟังครับ
อันนี้คือทะเบียนสมรสที่ทุกคนถามหานะคะ
ตอนนี้ทะเบียนสมรสจริงค่ะตอนนี้
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจ

ที่ได้โพสต์เฟสที่ได้ทำอะไรเพื่อที่ให้ความยุติธรรม
สำหรับลูกสำหรับลูกน้อยตาดำดำทั้งสอง
จะพูดว่ายังไงดีรู้สึกเสียใจ
ที่หนีกลับมาอยู่บ้าน
โดยที่แบบว่าเขาไม่ดูแล
ผู้หญิงคนนี้ชื่อพิมครับอุ้มลูกน้อยมานั่งไลฟ์
เธอบอกว่าเธอต้องการจะเรียกร้องความเป็นธรรม
มันมีภาพที่สามีของเธอไปเข้าพิธีสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วแม่สามีพาไปเหมือนรู้เห็นเป็นใจ
ไปเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวให้
ขณะที่เธอเองก็ยังมีทะเบียนสมรสกับฝ่ายผู้ชายอยู่เลยครับ
จดทะเบียนกันที่จังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้า
แล้วก็ยังไม่ได้อยากขาดจากกัน
ปัจจุบันฝ่ายผู้ชายได้แต่งงานแล้วก็คบหากับผู้หญิงคนหนึ่งแบบเปิดเผยจนมีลูกด้วยกัน
แล้วเธอเนี่ยหอบลูกสองคนยังเล็กอยู่เลยกลับมาที่บ้านเกิดที่ลำปางโดยที่ผู้ชายไม่ได้เหลียวแลเลยนะฮะ
เธอก็โพสต์ถึงเอกสารทางราชการของกองพันธหารปืนใหญ่เป็นต้นสังกัดของสามี
เป็นเอกสารรายงานผลการร้องขอความเป็นธรรมกับต้นสังกัดให้สามีซึ่งเป็นทหารนั้นดูแลรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตร
ส่งเสียเรื่องของการศึกษา ต้นสังกัดทำเอกสารฉบับนี้ชี้แจงว่าทางหน่วยงาน มีการหักรายได้ของสามีเพื่อส่งให้กับเธอในทุกๆเดือน
รวมทั้งมีการลงโทษทางวินัยทางด้านของฝ่ายผู้ชายด้วยนะฮะขณะที่เธอเองก็บอกว่าถึงแม้เอกสารจะมีการบอกว่าหักเงินเดือนสามีให้เธอแล้วก็ตาม
แต่เธอไม่เคยได้รับค่าเลี้ยงดูตามที่เคยตกลงกันเอาไว้เลย เรียกร้องไปเดือนละเพียง สามพัน บาทแต่ไม่เคยได้ สุดท้ายตัดสินใจเอาลูกมานั่งที่ตักไลฟ์สดเป็นครั้งแรกความยาวที่ได้ลงคลิปนี้ไปห้านาทีทั้งโพสต์ทั้งไลฟ์สดนะฮะมีคนเข้าไปให้กำฮะ ลังใจเธอมากมายจนกระทั่งเธอมานั่งไลฟ์อีกรอบหนึ่งครั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณและบอกว่าตอนนี้ได้รับทุกกำลัง
ใจและจะสู้เพื่อลูกต่อไปถึงแม้ฝ่ายชายจะยังไม่เหลียวแลเธอก็ตามแต่เหตุการณ์นี้ เราได้ฟังฝั่งของผู้หญิงเพียงฝ่ายเดียวเนาะฝั่ง ผู้ชายยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งเขาด้วย เขาอยากจะชี้แจงอะไรอย่างไรก็ติดต่อมาทางไทยรัฐทีวีนะฮะอาจจะ มีเหตุผลที่เขาจำเป็นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยว จะรอฟังต่อนะครับ อ่า ครับต้องฟังสอง ฝ่าย อ่าค่ะ